คุณผู้ชมไปต่อกันที่อีกเรื่องนี้ดีกว่า
หนุ่มหล่อมากดีกว่านะคุณต่อธนภพค่ะ
พักนี้หลายคนนะ

มีแนวกวนยียวนสไตล์แบดบอยแบบนี้

หลายคนเคยสงสัยว่านี่หรือจะเป็นความตั้งใจ
เพื่อต่อยอดงานแนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หรือเปล่า

พักหลังเนี่ยกระดุมเสื้อเริ่มลึกเริ่มลึกลงไปเรื่อย

แจ๊กกะรีนเรามีคำตอบเดี๋ยวไปหาคำตอบจากพี่แจ๊กรีนกันค่ะ
กระดุมมันหลุดราคาหรือว่าไง

เราก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยปลายเหตุโดยการ

เราอยากเปิดให้ชินไว้ก่อน

อาจจะใช่ก็ได้ครับ

โอ้โหยังสาวในสตูร้องกรี๊ดเลยอะ

รู้สึกว่าในสตูก็สาวก็ไม่ค่อยมีมีพวกเรานี่แหละ